ยังอยู่ประเด็นที่คนหัวร้อนแต่ว่ากรณีนี้ไม่ใช่คนธรรมดา
เป็นพระหัวร้อนค่ะแล้วก็เดินไปตบหน้าสามเณร
เพราะคิดว่าสามเณรไปฟ้องเจ้าอาวาสว่าเขาไม่ทำวัดเย็น
ทีนี้ก็เลยเกิดข้อพิพาทกันแต่เห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ย
เหตุการณ์จบลงด้วยดีนะคะมีการพูดคุยเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บันทึกภาพเหตุการณ์ตอนที่สามเณรรูปหนึ่งเขากำลังนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์
เฮดโฟนด้วยแต่ระหว่างนั้นมีพระสงฆ์สองรูป
แต่อังสะเดินออกมาจากอีกทางลักษณะเหมือนเรียกแล้วก็มาพูดคุยกับสามเณรที่นั่งอยู่ตรงคอมพิวเตอร์
ทำให้สามเณรรูปนี้เนี่ยถอดเฮดโฟนออกจะได้คุยรู้เรื่องนะคะ
จากนั้นพระสงฆ์รูปหนึ่งเดินไปตบที่ใบหน้าเนรอย่างแรงแล้วก็ถกเถียงกันค่ะ
ที่พระสงฆ์ที่ลงมือตบเนรจะเดินไปหยิบไม้กวาดชูขึ้นทำท่าจะเอาไม้ฟาดอีกอะค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดมหาธาตุวรวิหารอำเภอเมืองเพชรบุรีวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่วัดค่ะ พบว่าสามเณรที่ถูกตบในคลิปคือสามเณรอ้นอายุ สิบแปด ปี
พระคู่กรณีคือพระนดค่ะ สามเณรอ้นบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากพระนดไม่พอใจ
เพราะคิดว่าตัวเองไปฟ้องพระครูรักษาการเจ้าอาวาสว่าไม่ออกบิณฑบาตหรือทำวัด
แต่สามเณรยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนไปฟ้องแค่ไปดูใบรายชื่อที่จดบันทึกว่าใครไม่ลงทำวัดก็เท่านั้น
อย่างไรก็ตามหลังถูกทำร้ายก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดกับพระพี่ชายและขากลับยังเดินสวนกับพระนดอีกรอบ
พระนดเนี่ยยังวิ่งเข้ามาจะเอาขวดน้ำปลามาตีอีกเพื่อจะทำร้ายอีกด้วยนะคะเหตุการณ์นี้ก็มีพระพี่ชายช่วยเป็นพยานได้
สามเณรอ้นเล่าว่าหลังจากเกิดเรื่องค่ะก็เลยต้องแจ้งเรื่องดังกล่าวต่อรักษาการเจ้าอาวาสให้ทราบ
ก่อนที่รักษาการเจ้าอาวาสจะเรียกทั้งพระทั้งสามเณรมาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็มีการคาดโทษว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้อีกต้องชดใช้ค่าเสียหายคนละหนึ่งหมื่นบาท
และให้ทำทันบนไว้ถ้าพระนดก่อเหตุซ้ำจะให้ศึกด้วยนะคะ
แต่เนรบอกว่าเนี่ยก็ยังกังวลอยู่นะเพราะกลัวว่าจะถูกข่มขู่ค่ะ
ฟังเสียงของสามเณรผู้เสียหายหน่อยค่ะ
พอดูกล้องอะไรเสร็จปุ๊บผมก็เดินลงไปหาพี่ชาย
ที่กุฏิด้านล่างปุ๊บเอาไปถึงปุ๊บเขาก็เหมือนวิ่ง วิ่งเข้ามาเลยใช่ไหม
วิ่งถือขวดน้ำปลาขวดเข้ามา ครับแล้วก็มามาชี้หน้า มาชี้หน้าว่า
เออ มึงออกมาดิประมาณนั้นมึงล็อกห้องทำไมมึงลงมาได้แล้วเหรอประมาณนั้นครับ
มีคลิปแค่แค่ตอนข้างบนเพราะว่ามีกล้องครับแต่อีกคลิปหนึ่งคือตรงหน้าห้องพี่ชายที่ไม่มีกล้อง
แต่คือพี่ชายเห็นเหตุการณ์ครับเขากลัวถ้าเกิดกูกลับไปบ้านกลัวปืนมายิงพวกมึงก็ได้
กรณีนี้คือคือสิ่งที่ทำให้เนรไม่สบายใจ ครับเพราะถ้าเกิดเอ่อถ้าเกิด ระแวง
ใช่ครับถ้าเกิดข่าวสื่อขึ้นไปแล้วเกิดเอาปืนมายิงจริงนี่จะให้ทำไงครับ
ล่าสุดทีมข่าวของเราเขาก็เลยไปที่วัดค่ะไปสอบถามความคืบหน้ากรณีนี้นะคะ
ทางวัดบอกว่าเรื่องทั้งหมดจบแล้วขอให้ยุติการให้ข่าวเพราะว่าส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของวัดด้วย
อย่างไรก็ตามคู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็ออกมาพบทีมข่าวนะคะยืนยันทั้งคู่ว่าเคลียร์ใจกันแล้ว
และตอนฉันเพลก็ยังนั่งฉันภัตตาหารโต๊ะเดียวกันด้วยค่ะก็ไม่มีอะไรติดใจต่อกันนะคะ